คุณผู้ชมคะสำหรับเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนนึง

นัดจนพ่อเสียชีวิตคาที่ที่บ้าน
สาเหตุมาจากการทะเลาะกันแบบหยุ่มหยิมระหว่างพ่อลูก

แต่ไม่รู้ว่าชนวนเหตุจริงเนี่ยมันคืออะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจ
ลั่นไกลรัวไปถึงแปดนัดแบบที่เห็นในภาพนี้
ตำรวจพยายามเร่งไล่ล่าตัวผู้ชายคนนี้อยู่นะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นนาทีที่นายเสรีวัย หกสิบ ปี
คว้าอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ กระหน่ำยิงนายพิษวัย แปดสิบแปด ปี
พ่อบังเกิดเก้าแปดนัดเสียชีวิตที่บ้านพัก
ในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.หัดใหญ่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม.ในที่เกิดเหตุ แปด ปลอก
ขณะที่สภาพศพของผู้ตายมีบาดแผลถูกยิงบริเวณหน้าอกแปดนัด
จากการสอบสวนนางสาวสวรักษ์พิงคามอายุ สี่สิบ ปี
ที่ทำงานเมื่อกลับมาถึงบ้าน

น่าจะกลายเป็นความแค้นสะสมที่ทำให้ยิงพ่อของตัวเอง

ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุเขย่าประตู
และตะโกนเรียกคนที่อยู่ในบ้านให้เปิดประตูให้
จากนั้นไม่นานคาดว่าผู้เป็นพ่อได้เดินออกมาเปิดประตู
ก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ด้วยความตกใจจึงรีบเข้าไปหลบในบ้าน

ไม่คิดว่านายเสรีจะกล้ายิงพ่อตัวเองขนาดนี้

เขาคุยคืออาจจะ คือถ้าเดานะครับเดาที่เห็นคลิปเมื่อคืนนะ คือเขาก็หยอดแบบข้างใน
ไม่ได้ออกมาผมอยู่ชั้นบนห้องด้านหลัง แต่เสียงมันดังเพราะว่าเห็นว่าร้านซ่อมรถยังได้ยิน ปกติแล้วเนี่ยเขาทะเลาะกันบ่อยไหมครับสองพ่อลูก มาเนี่ยเคยได้ยินเสียงทะเลาะกันข้างบ้านไหม เขาทะเลาะกันเรื่องอะไร ไม่บ่อย ก็เคยได้ยิน ไม่รู้แต่ได้ยินเสียงดัง แต่ป้าก็ยืนดูแต่เห็น

หน้าตาตื่นเลยไหมครับ

แล้วก็ ลูกบิ๊ก

แฟนก็ได้ยินเสียงลุงร้องดังโอ๊ย

ออกหมายจับนายเสรีในสามข้อหาคือ

และพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยตำรวจชุดสืบสวนสามหน่วยในพื้นที่
ระดมกำลังกันติดตามจับกลุ่มตัว
พบเบาะแสล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้
ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ
ว่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีในเร็ววันนี้
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ล่าสุดมีรายงานมานะคะเมื่อตอนห้าทุ่มนี้เองว่า
จับตัวนายเสรีที่ฆ่าพ่อตัวเองได้แล้วนะคะ
โดยไปจับได้ที่เป็นผลงานของสพศรีชน
ไปจับได้ในพื้นที่อำเภอศรีชนค่ะเพราะว่าหลังจากที่เขา
ก่อเหตุแล้วเนี่ยเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะคะแล้วก็ไปกบดานอยู่ที่อำเภอศรีชน เสื้อผ้ายังคงเป็นชุดเดิมในวันก่อเหตุปืนอยู่ที่ใต้เบาะรถสภาพคืออิดโรยมากยอมสาร
ข้อกล่าวหานี่ค่ะตำรวจตามบุกไปจับถึงบ้านพักเลยนะคะ
ตอนนี้ก็จะส่งตัวต่อให้กับสพหัดใหญ่ดำเนินคดีค่ะ